ส่วนอีกเหตุหนึ่งก็ควบคุมตัวได้แล้วนะ
เขาบอกว่าไม่ได้ทำอนาจารย์นะแค่ถามทางเด็กเท่านั้นเอง
คุ้นแล้วข่าวนี้ที่เอาเด็กนั่งตักใช่ไหม

พลเมืองดีขับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปริมทาง

ผู้ชายคนหนึ่งทำไมให้เด็กนั่งตักแบบนี้
ทำอะไรเด็กหรือเปล่าทำอนาจารย์เด็กหรือเปล่า
ลวนลามเด็กผู้ชายหรือเปล่านะครับ
ทีนี้พลเมืองดีตอนแรกเขาขี่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ
เขาขี่ย้อนกลับมาแล้วก็มาเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมจำคลิปได้เรายังมีเสียงคลิปอยู่ใช่ไหมฮะ

เพื่อให้คุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้นะครับ

พลเมืองดีขี่มาแล้วก็ทักว่าอะไรนะครับ

น้อง

ดีนะที่มีพลเมืองดีมาช่วยเด็กเอาไว้ได้

เพราะจริงเด็กเขาขี่สกุตเตอร์

แล้วก็มาเจอผู้ชายคนนี้เรียกแล้วก็เอาไปนั่งตักแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ไปถึงตำรวจ

แล้วก็ทางตำรวจของสพพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
ก็คือนายยุทธพงศ์หงคำอายุ สี่สิบห้า ปีนะฮะ
เป็นชาวขอนแก่นนี่แหละครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเลย
ข้อหากระทำอาณาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นไม่สามารถขัดขืนได้
และยังมีข้อหาอื่นเกี่ยวกับพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ภูมิกับบอกว่าเนื่องจากมีคลิปที่เผยแพร่ในโซเชียล
ก็คือคลิปนี้แหละฮะถึงพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
มีลักษณะคือทำอนาจารย์เด็กผู้ชาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายบ้านหนองจิกหนองแวง
ไปอำเภอพระยืนนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พลเมืองดีก็เข้าช่วยเหลือก็แม่ของเด็ก
ก็แจ้งความไว้กับทางตำรวจสพพระยืนนะครับ
ทีนี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับเลยนะ

เพราะว่าจากเบาะแสทางการสืบสวน
ทราบว่าชายที่ทำการก่อเหตุนั้นชื่อนายยุทธพงศ์
หรือชื่อเล่นว่าต่อมหรือโต่งนะคุณ
เอาจริงนะคือเขาได้รับฉายา
ว่าเรียกว่าอีโต่ง ตั้งแต่เด็กๆนะจนกระทั่งโตมาแต่ฉายานี้ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันแต่ถูกเรียกไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับอืมค่ะ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเอกนามสกุลหงดำฮะหงคำนะฮะอายุ

ชอบขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปทั่วชุมชนทั่วหมู่บ้านเลย
คุณนะมีเงินเป็นปึกอยู่เหมือนกันเขาก็บอกว่าเงินนี้จริงเขาทำมาหากินกัน
หากินมานะฮะแต่ว่าตำรวจก็ต้องสอบปากคำต่อนะครับ
ทีนี้ไอ้กรณีที่พาเด็กผู้ชายวัยสิบสามเนี่ย
ไปนั่งตักอยู่ริมทางแล้วก็แม่ของเด็กได้แจ้งความเอาไว้

เขาบอกว่าแค่ถามทางเด็กเท่านั้นเอง
แล้วถามทางทำไมต้องให้เด็กนั่งตัก

อนะฮะไม่ได้มีเจตนาจะทำอนาจารย์เด็กชายรายดังกล่าว
เพียงแค่เรียกให้หยุดรถเพราะเด็กชายขี่สกุตเตอร์มานะฮะ
แล้วก็ดึงเด็กไปบนตัก
เอามือสอดใต้ก้นเด็กเพียงครู่เดียว
เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอามือสอดใต้ก้นมันจะทำให้รู้ทางเหรอคะ

แล้วก็มีคนมาพบนะฮะพาเด็กชายกลับไป
ไม่ได้มีการลวนลามหรือทำอนาจารย์เด็กแต่อย่างใดนะฮะ
ผมก็แค่เรียกน้องเข้ามาถามทาง
คุณผู้ชมนี่คือคำตอบของเขานะฮะที่ให้กับตำรวจนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบปากคำต่อแล้วครับ
เพราะว่าข้อหาอะไรต่างที่ตำรวจแจ้ง

มีใช่ไหม ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ มีมีมี
ท่าทีแบบลามกอะไรพูดแบบเอ็นดูเด็กพูดนะครับน้องจะไปไหนเลยครับผมพูดแบบเดี๋ยวน้องน้องไป
ข้างๆครับเดี๋ยวรถเขาจะมาชนเนี่ย น็อกน็อกน้ำปืน
Đầu tiên นี่น้องถามว่าน้องจะอยู่
ไหนต้องเริ่มเรียนชั้นไหนยังถามแค่นี้แหละแล้วก็
น้องมานั่งตากพี่ตอนนี้แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เป็น
คำเลยน้องมานั่งตักน้องก็มานั่งตักเฉย
ไม่ใช่เป็นรูปคำมันจะไปทำอะไรทีนี้คนที่
ขับรถคล้ายๆรถขับแก๊ปเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ขับแก๊ปมาบอกว่าทำไมทำไมพูดแบบนี้พูดตะโกนแบบนี้เลยทำไมทำไมทำไมเด็กทำไมเด็กทำไมเด็กพูดแบบนี้เลยแบบ พูดแบบนี้ทำไมเด็กทำไมเด็กน้องออกมาออกมาแล้วกลับบ้านเลยบอกแบบนี้

ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ลวนลามอะไรเลย
แต่ที่เขาบอกเอามือล้วงเข้าไปใต้ก้นของน้อง
ครู่เดียวมันก็มีความผิดเหมือนกัน
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าจะทำการสอบสวนอย่างละเอียดนะครับ
จากนั้นก็จะส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เพราะก่อนหน้านี้คือสารออกหมายจับมาแล้วนะครับ
ก็นี่แหละพอฟังเขาฟังเขาให้สัมภาษณ์
เมื่อกี้นี่โอ้โหมือไม้เยอะไปหมดไม่มีอะไรไม่มีอะไร

แต่ตอนที่ให้เด็กนั่งตักมีอะไรหรือเปล่านะฮะ